เบนเลสซิ่งนะคะก็ได้ทำบุญวันเกิดนะฮะ
ขอบคุณที่มีแพทย์ภรรยาที่ดีค่ะ
แม้ว่าจะเจอมรสุมใหญ่มากตั้งแต่ต้นปีกันเลยทีเดียวนะคะ
ก็สำหรับเบ้นอักษรกิจวรโรธเจริญเดช

ซึ่งถูกโยงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับนายไซสนะ
ซึ่งก็เป็นแก๊งค้ายาเสพติด
โดยจะต้องพิสูจน์ตนเองต่อไป
แต่ในด้านชีวิตคู่นะฮะ
กับนางเอกสาวแพทย์นับประพาตันตระกูลเนี่ย

แล้วก็ถูกมีลูกน้อยอยู่นะตอนนี้เนี่ย
กำลังจะออกมาลืมตาดูโลกในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นี้แหละค่ะ
ล่าสุดเบ้นเนี่ยก็ได้โพสต์นะคะ
ภาพคู่กับภรรยาสาวนะคะพร้อมข้อความ

ในวันคล้ายวันเกิดของตนเองครบสามสิบปี
อายุสามสิบเอง เนาะ ครับ

วันหนึ่งเวลาช่างเดินผ่านไปอย่างรวดเร็ว
แป๊บเดียวเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านมาแล้วสามสิบปี
ผมไม่เคยรู้สึกเสียดายหรือว่าเสียใจกับทุกเรื่องราวทุกช่วงเวลาดี
ที่เราได้ล้มลุกคลุกครานผ่านมันมา
การที่เราได้อยู่กับสิ่งที่เรารักกับคนที่เรารัก
ไม่มีครอบครัวมีแม่นะได้มีครอบครัวได้มีแม่มีพี่น้องมีภรรยาลูกที่ดี
การที่เราได้อยู่ด้วยกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานั้น
ผมถือว่าผมได้ทำตามความฝันอันสูงสุดของชีวิตผมนั้นสำเร็จแล้ว
ด้านแพทย์ก็ได้มาคอมเมนต์สั้นว่าสุขสรรค์วันเกิดค่ะสามี
นอกจากนี้นะฮะช่วงเช้าก็ยังได้พาเบ้นเนี่ยนะฮะได้โพสต์ภาพด้วยนะฮะ

ที่ได้มาร่วมอวยพรในวันเกิดนี้ด้วย
อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหม

ตอนนี้จับต้นชนปลายไม่ถูกแล้วดิฉัน ไม่รู้เป็นเรื่องใหญ่ก็ยังไม่รู้จะเป็นยังไงต่อไป